ใครใช้ถนนบางนาตราดช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ด ฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานคร
ขับรถไปก็มองซ้ายมองขวาให้ดี ค่ะ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งครับโพสต์เตือนบอกว่า
มีผู้ชายวิกลจริตถือไม้ไล่ทุบรถยนต์แถวนั้นน่ะ พังไปหลายคันแล้วฮะ

อุ้ย อุ้ย

ไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ
คุณวรพรผ่านตรงนี้ไหมครับ

มายืนจ้องดูจนแน่ใจนะฮะ
แล้วก็เอาไม้ยาวนะครับผมว่าสักสองเมตรกว่าได้นะฮะ กระหน่ำฟาดลงไปที่กระจกมองข้างครับผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งนะครับโพสต์คลิปจากกล้องหน้ารถขณะที่ผู้ชาย
วิกลจริตรูปร่างผอมๆเมื่อกี้ฮะเดินมากลางถนนในมือถือไม้แล้วก็เดินตรงเข้ามาจ้องเข้ามาในรถก่อนเลยนะแล้วก็ใช้ไม้ฟาดเข้าไป
กระจกมองข้างของเจ้าของคลิปครับจนเสียหาย
แล้วก็ใช้ไม้ฟาดนะฮะรถที่ขับตามหลังมาอีก สี่ห้า คันคือฟาดคันนี้เสร็จแล้วเดินไปฟาดคันข้างหลังอีกว่างั้นเถอะขณะที่คนขับรถเป็นผู้หญิงร้องเสียงหลงด้วยความตกใจครับแล้วก็ระบุข้อความบอกว่า
เกิดขึ้นกับตัวเองเหตุเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
เวลาประมาณหกโมงเย็นบริเวณถนนบางนาตราด
หลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ด ขาเข้ากรุงเทพมหานคร
คนบ้าหรือเมายาไม่แน่ใจเดินมาทุบรถเกือบสิบคัน
ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วและยังจับตัวไม่ได้
ใครที่ใช้ถนนเส้นนี้ระวังกันด้วยนะคะ
มาดูตำรวจบ้างตำรวจว่ายังไง
ตำรวจสภบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าหลังเกิดเหตุนะครับผู้เสียหาย
ก็มาแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจแล้วล่ะ
ขณะนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างลงพื้นที่
เพื่อติดตามตัวชายคนนี้มาดำเนินคดีครับ